สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ไม่กี่ชั่วโมง หลังจาก เกิดเหตุระเบิดเมื่อวันศุกร์
ตำรวจสามารถแกะรอยหาปัวตัวผู้ต้องสงสัยได้ งานนี้พระเอกตัวจริงคือกล้องวงจรปิดครับ
เพราะมีกล้องวงจรปิดมัดตัว ก็เลยทำให้แกะรอยได้ง่าย
และถ้าบูรณาการกันอย่างที่นายกรัฐมนตรีต้องการให้เป็นยิ่งง่ายเลยครับ
ประเด็นนี้ สิ่งที่ เราควรจะให้ความสำคัญกับเรื่องกล้องวงจรปิดกันอีกทีหนึ่ง
เพราะว่า กล้องวงจรปิด เป็นสิ่งที่จะป้องกันไม่ให้คน ก่อเหตุก่อความรุนแรงแม้กระทั่งอาชญากรรม
เพราะเขารู้ว่าถ้ากล้องวงจรปิดจับภาพได้
ใครไปทำอะไรที่ไหนหนีไม่พ้นหรอกครับ
สิ่งที่เราจะต้องทำกันอย่างจริงจังจากนี้ไปคือ
หนึ่ง ติดกล้องวงจรปิดให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
ทั้งในกรุงเทพมหานครเมืองไหน
กล้องวงจรปิดมีความจำเป็นมากในการป้องกันเหตุร้าย
เพราะถ้าก่อเหตุแล้วตำรวจจับได้
การก่อเหตุก็จะจะยับยั้งชั่งใจได้มากขึ้น
สอง กล้องที่ติดจะต้องเป็นกล้องมีคุณภาพ
ดูข้อแรกก่อน ทั้งสองข้อนี้ ปัญหาอยู่ที่งบประมาณครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดอบจงอบจผู้ว่ากอทม.
เขาก็พูดเหมือนกันหมด ว่าถ้าจะติดตั้งกล้องวงจรปิดให้มาก
ต้องใช้งบประมาณมาก ถ้างบมีไม่เพียงพอติดตั้งได้ปีหนึ่งละไม่กี่ตัว
แต่ถ้าเราคิดว่าไอ้กล้องวงจรปิดนี่แหละเป็นอุปกรณ์สำคัญ
เกี่ยวกับเรื่องความมั่นคง เอาเงินใส่เข้าไปสิครับ
เงินเอามาจากไหนครับ ในหมวดงบประมาณเกี่ยวกับความมั่นคงเนี่ย
เราเอาเงินมากมายมหาศาล
ไปซื้อในสิ่งที่เราคิดว่า ใช้เพื่อความมั่นคง
เราไปซื้ออะไรครับ ซื้อเรือดำน้ำ ซื้อรถถัง ซื้อเครื่องบินรบ
ซื้อรถหุ้มเกราะ ซื้อปืน
เหล่านี้เขาถือว่าเป็นอุปกรณ์ เพื่อความมั่นคงของชาติ
แล้วเรื่องของที่ว่านี้ซื้อมาแล้วบางทีจนหมดการใช้อายุ

เพราะศึกเหนือเสือใต้เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
แต่ลองตัดงบพวกนี้บางส่วนมาสิครับ
เอากล้องวงจรปิดเป็นความจำเป็นในเรื่องป้องกันความมั่นคง
ซื้อเข้าไป ก่อเหตุที่ไหน
มีกล้องวงจรปิดจับภาพได้หมด
นั่นแหละ ถึงจะป้องกันความมั่นคงได้
สอง กล้องที่ซื้อมา

การจัดซื้อวงจรปิด

จะต้องไม่เกิดปัญหา
ว่าซื้อมาแล้ว คุณภาพห่วยราคาแพง
เหตุผลก็เพราะว่าเวลาจะเปิดประมูลจัดซื้อจัดจ้าง
เกี่ยวกับเรื่องกล้องวงจรปิด
จะได้ข่าวมาเสมอทุจริตกัน
โกงกันมีใต้โต๊ะกัน
ของดีเข้ามาไม่ได้
ของที่ไม่ค่อยมีคุณภาพ
ผ่านเข้ามาได้แล้วก็ได้รับการจัดซื้อ
เงินใต้โต๊ะเข้าไปเดี๋ยวก็ได้

มันก็ใช้ประโยชน์อยู่ในสภาพเดี๋ยวดีเดี๋ยวเสีย

เวลามีข่าวว่า

เจ้าหน้าที่ตำรวจไปขอดู
กล้องวงจรปิดกับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลอยู่

กล้องวงจรปิดที่ว่านั้นใช้การไม่ได้

จนกระทั่ง ทำให้เราสงสัยว่าเอ๊ะที่ใช้การได้เนี่ย

มันเผอิญใช้การไม่ได้อยู่ทั้งนั้นเวลาเกิดเหตุขึ้นมา
ก็เพราะเราไปซื้อระบบและกล้องที่ไม่มีคุณภาพมาไงครับ

ถ้าไม่โกงซื้อกันตรงไปตรงมาเราก็จะได้ของดี
แล้วจะได้ของที่มีคุณภาพชัดด้วย
สังเกตดูเถอะครับกล้องทางการที่เราซื้อกันมาเนี่ย
เวลาเอาไปเปิดดูเห็นมัว
ไม่ชัด พยายามจะดึงภาพมาใกล้ๆภาพก็แตก
แต่ว่ากล้องของเอกชนที่เขาตัดติดอยู่ใกล้เคียงกัน
เขาชัดกว่า ท่านจำเหตุที่ เกิดเหตุระเบิด
หน้าสารพระภูมิ โรงแรมเอราวัณ ได้ไหมครับ

ที่เกิดตูมขึ้นมาตอนแรกเนี่ย

เอามาเปิดดู จับภาพ เป็นมัวมัว มองไม่เห็นหน้า ไม่มีทางที่จะไปจับได้
แต่อีกวันต่อมา ปรากฏว่าตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ของบริษัทห้างร้านเอกชนที่เขาติดแถวนั้นโอ้ ชัดเลยครับ
เห็นใส่เสื้อเหลือง เห็นสะพายเป้มา ซูมเข้าไปใกล้ๆเห็นเป้ด้วย
ยี่ห้ออะไรซูมเข้าไปใกล้ๆเห็นรองเท้าด้วยเอ๊ะรองเท้าแบบนี้
ซื้อขายกันที่ไหนผลิตจากประเทศไหน นี่มันนำมันจูงไปได้ทั้งนั้น
แล้วสุดท้ายขึ้นมา ก็จับผู้ต้องสงสัยได้
เพราะกล้องวงจรทีวี วงจรปิด มันชัดไงครับ
ทำไมราชการไม่ ไม่ซื้อที่ชัดแบบนั้นมามั่งล่ะ ก็อ้างงบประมาณไม่พอ
ซื้อมามืดมืดมัวมัวอย่างนั้นเกิดเหตุขึ้นมา ก็ทำอะไรไม่ได้
ถ้าเราจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้หนึ่ง ติดตั้งให้มาก
ต้องได้กล้องที่มีคุณภาพมา อ้าวอย่างน้อยให้คุณภาพได้
เท่ากับกล้อง ที่ตำรวจทางหลวงเขาใช้อะ เห็นไหมฮะ เขาติดตั้งไว้
แล้วพอใครขับรถเร็วปั๊บเลย ถ่ายแล้วส่งมาที่บ้าน
เห็นทะเบียนชัดแจ๋วเลย ปฏิเสธไม่ได้ขนาดป้ายทะเบียนเล็กๆนะ
ยังเห็นชัดขนาดนั้น เออทำไม กอทม เมืองใหญ่ปักใต้
จังหวัดปากใต้ ไม่ใช้ที่มีคุณภาพแบบนั้นมั่งล่ะครับ
ฉะนั้นเรื่องของกล้องวงจรปิด ถ้าเราคิดว่ามีความสำคัญ
ที่จะนำมาในการตามตัวหาตัวแกะรอย
ผู้ต้องสงสัยผู้ต้องหาไม่ว่าผู้ต้องหาที่ก่อเหตุอาชญากรรมทั้งหลายทั้งปวง
ทุกวันนี้ที่เห็นกันในคลิปในคลิปเนี่ย ก็ก็จับภาพได้เพราะในคลิปทั้งนั้น
แต่ว่าคลิปนั้นเนี่ยมันถ่ายด้วยมือถือของชาวบ้านเขา
ทำไงเราถึงจะเกิดเหตุรถชนกันที่ไหนคนลุกมาโต้เถียงกันตรงไหน
เสาไฟฟ้านี้ก็มีกล้องเสานั้นก็มีกล้อง ใครผิดใครถูกเอากล้องมายันกัน
ใครผิดใครถูกเวลาจะทำคดีเอากล้องมายันกัน
อย่างนี้ คนทำคดีคนทำผิดมันคิดมากครับ ไปก่อเหตุตรงไหนก็ ก็กลัวกล้อง
เขาไม่กลัวตำรวจหรอกแต่เขากลัวกล้องวงจรปิด
ประเทศเขาใช้กล้องวงจรปิด เป็นที่ป้องกัน
ไม่ให้เกิดเหตุอาชญากรรมป้องกันเรื่องความ มั่นคงไม่มั่นคง
ผมถึงบอกไงครับว่าการจัดงบประมาณถ้าเราเห็นความสำคัญเรื่องนี้
เอาเรื่องกล้องวงจรปิดเนี่ยใส่เข้าไปในหมวดที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง
ไม่จำเป็นต้องเรือดำน้ำ รถถัง เครื่องบินรบทั้งหลายทั้งปวง
มันแพงกว่า กล้องวงจรปิดตั้งเยอะแยะ ฉะนั้นวันนี้ขีดเส้นใต้เพื่อจะบอกว่า
เรามาถูกทางแล้วครับ เรามาถูกทางแล้วที่ตอนนี้แต่ละหน่วยงานเห็นความสำคัญ
นายกรัฐมนตรีก็เพิ่งพูดเมื่อ ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่แหละ
อยากให้กล้องวงจรปิดบูรณาการกัน บูรณาการกันหมายถึงว่า ตรงนี้เป็นของฉัน
ตรงโน้นเป็นของเธอเอาแต่ละกล้องมาเอาผู้เชี่ยวชาญมาดึงภาพมา
จากตรงนี้ไปตรงนั้นจากตรงนั้นไปตรงนี้ จะเห็นเลยว่าความเคลื่อนไหวของผู้ต้องหาไปทางไหน
ก็ถึงบอกว่าเกิดเหตุเมื่อวันศุกร์ แล้วตามไปจับกลุ่มได้ที่สามจังหวัดภาคใต้
เพราะกล้องวงจรปิดบูรณาการกันไงครับเห็นตรงนี้ไปขึ้นตรงนั้นไปขึ้นรถไฟตรงนั้น
ตามไปดูปากใต้ลงรถตรงนี้ขึ้นมาจากตรงนั้น นี่คือความสำคัญของกล้องวงจรปิด
ซึ่งผมคิดว่าใช้งานมากกว่าที่เราจะต้องใช้เรือดำน้ำ รถถัง ปืนกลปืนกลทั้งหลาย
ซื้อกันแพงเป็นหมื่นล้านแสนล้านวันนี้ก็เอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้หน่อยครับ

ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับ ขีดเส้นใต้เมืองไทยให้เราได้รู้กันเรื่องความสำคัญตรงนี้นะครับ
ก็นายกรัฐมนตรีบอกว่าก็เป็นการบูรณาการงานด้านการข่าวด้วยแล้วก็เรื่องการพิสูจน์หลักฐานนะครับ
เพราะว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพเหตุการณ์ของการระเบิดได้รวมถึงหลักฐานต่างๆได้เยอะเลย
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือนอกจากกล้องวงจรปิดเป็นหูเป็นตาแล้วตาของพวกเราเนี่ยแหละฮะ ที่จะต้องช่วยกันเป็นตาสับปะรดในการดูแลความปลอดภัยในทุกพื้นที่กันด้วยนะครับ ใช่ ใช่